ก่อนหน้านี้ไทยรัฐจอบประเด็นได้เคยนำเสนอเรื่องของการใช้สื่อออนไลน์

มาถึงตอนนี้ครับยอดไลค์บนหน้าแฟนเพจของสมเด็จหุ่นเซ็น

ซึ่งก็มีการวิเคราะห์ว่ายุทธศาสตร์การใช้โซเชียลมีเดีย
ของสมเด็จหุ่นเซ็นกำลังได้ผล
หลายเรื่องมีการแก้ปัญหาโดยดูจากผลตอบรับในเว็บเพจ
และนี่ก็คือนโยบายเชิงรุกต่อกลุ่มคนรุ่นใหม่ของสมเด็จฮุนเซน
ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในอีก สอง ปีข้างหน้า
จะพุ่งทะลุไปถึงกว่า สาม ล้านไลค์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
แม้จะถูกตั้งคำถามว่าความโด่งดังบนสื่อสังคมออนไลน์
ของผู้นำรายนี้อาจจะมาจากการซื้อยอดไลค์
ก่อนหน้าที่จะถึงการเลือกตั้งในอีกสองปีข้างหน้า
และยังเป็นการเปิดช่องทางให้ได้รับฟังความเดือดร้อนโดยตรง จนทำให้สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว
เป็นสื่อสำหรับการประกาศนโยบายที่กลายมามีผลบังคับใช้อย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันการตัดสินใจบางประการยังขึ้นอยู่กับเสียงตอบรับจากเว็บไซต์
และ เฟซบุ๊ก ยังเป็นพื้นที่สำหรับการเผยแพร่ภาพถ่ายแบบเซลฟี่ของสมเด็จฮุนเซน ขณะปฏิบัติภารกิจในหลากหลายอิริยาบถ
ยุทธศาสตร์รุกสื่อสังคมออนไลน์ของผู้นำกัมพูชาประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ได้
มีที่มาจากกลยุทธ์การวางแผนอย่างรอบคอบจากทีมงานด้านโซเชียลมีเดียของพรรค หลังมูลนิธิคอนราดอาเดนาว หน่วยงานพัฒนาการเมืองจากประเทศเยอรมนี
เมื่อเดือนกรกฎาคมปีก่อน โดยตั้งเป้าให้โซเชียลมีเดียของแต่ละฝ่าย
มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามแผนงานแบบรายวัน รายเดือนและกลยุทธ์ราย สาม เดือนด้วย
ของนางอังเกล่าแมเคิลนายกรัฐมนตรีหญิงคนปัจจุบันของเยอรมนี
โดยหนึ่งในหัวข้อสำคัญของการหารือคือวิธีการลดช่องว่างของนักการเมือง
และการส่งข้อความผ่านการโพสต์และรูปถ่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่เห็นได้เกือบทุกวัน
บนเฟซบุ๊คของสมเด็จฮุนเซ็นในขณะนี้
กัมพูชาเฟซบุ๊คถือเป็นช่องทางการมีส่วนร่วมของประชาชน
โดยเมื่อปีที่แล้วเพียงปีเดียวมีรายงานว่า
ผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ดังกล่าวเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ
ซึ่งสมเด็จฮุนเซนเองก็เล็งเห็นถึงพลังในการเติบโตดังกล่าว
จึงได้เรียกร้องให้สมาชิกพักและเจ้าหน้าที่ให้ความสำคัญทางการเมือง
เกี่ยวกับการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ใช้งาน
เปิดใช้งานเฟซบุ๊คเพื่อเข้าถึงประชาชนได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วย
ตีสิริเซวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
สำหรับผู้นำในอาเซียนอีกคนนะครับที่ใช้ เฟซบุ๊ก ติดต่อกับประชาชนอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานั่นก็คือ
นายลีเซียนลุงนะครับผู้นำของสิงคโปร์